เตรียมยื่นเรื่องถึงกระทรวงยุติธรรม ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
และจะให้ความร่วมมือหลังจากกระทิง กระทิงคือพระเอกในสังกัด
ล่าสุดเปิดเผยรายชื่อดาราสามคนนะครับว่ามีข้อมูลเกี่ยวข้องกับการลงทุน
คนแรกคือ กระทิงขุนนรงค์พระเอกหนุ่มครับซึ่งมีผลงานละครก่อนและหลังข่าว
พบชื่อเป็น upline ฮะหรือว่าหัวหน้าสายลงทุนส่วน downline หรือว่าลูกสาย
พบชื่อบอลกำมันและกระปุกพัชรา ผู้หญิงคนสนิทของคุณกระทิงนะครับ
ข้อมูลนะครับลงไว้บอกว่าหัวหน้าสายมีลูกสายสิบสี่คน
และลูกสายที่หนึ่งถึงเก้ายังมีลูกสายของตัวเองอีก
แต่ลูกสายห้าคนสุดท้ายเป็นกลุ่มลงทุนอย่างเดียว
ในห้าพบชื่อคุณโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรลงทุนไปเจ็ดแสน
เจ้าตัวย้ำบอกว่าไม่ได้ชวนใครมาลงทุนเลยรู้จักกับกระทิงพอเล่นบาสด้วยกันครับ
ส่วนกระทิงขุนนรงค์เนี่ยล่าสุดนะครับโพสต์โพสต์คลิปสั้นๆเป็นคลิปการออกกำลังกาย
แล้วก็มีแฟนคลับไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากฮะ
ข้อมูลผ่านเพจรวบรวมผู้โดนโกงกรณีชื่อของกระทิงปรากฏอยู่ในเครือข่ายระบุว่า
กระทิงเป็นแฟนกับกระปุกดาราสาวอีกสังกัดหนึ่ง
ซึ่งกระปุกนะครับเป็นน้องสาวของจอยแฟนสาวของนิโกหรือนิก

โดยนิกและอภิรักษ์ร่วมกันทำบริษัทนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ
นอกจากนิกนะครับมีชื่อเป็นหนึ่งในสามหุ้นส่วนใหญ่
ส่วนจอยพี่สาวของแฟนกระทิง พบข้อมูลเดินทางไปต่างประเทศ
และจนถึงปัจจุบันยังไม่กลับประเทศไทยนะครับ
วันนี้สื่อมวลชนไปถามเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมถึงกรณีของคุณกระทิง
ท่านระบุว่า มีผู้เสียหายนับหมื่นคนฮะ และยังไม่มีบุคคลใดซัดทอดถึงดาราชายคนนี้
มาจากไอ้อภิรักษ์วิ่งตรงไปยังดาราผู้ชายคนที่กำลังพูดถึง นั่นน่ะฟอกเงิน คือณขณะนี้ มันไม่มีชื่อของคนเหล่านี้อยู่ในหนึ่งสิบ
ลาย ไม่มีอยู่ใน สิบหก ลาย ก็ถึงบอกว่าคนที่เป็นเพจก็ส่งเรื่องมาสิ มาตรงก็ได้ไม่มาไม่ตรงก็แอบ
แอบมาให้ก็ได้ เราจะสืบให้โอ้ยเราก็อ้าแขนรับอยู่แล้ว มาเถอะ

ผมก็ไม่เห็นว่า จะละเว้นใครสักคนเลย
ล่าสุดนะ ครับ คุณ ชาคริตดิเรกวัฒนชัย ท่านรองกรรมการได้ใน หลายทางคือเช่นจำนวนเงิน เนี่ยจากบริษัท
ให้ตรวจสอบข้อที่จริงกรณีของกระทิง
และขอความเป็นธรรมและแสดงความบริสุทธิ์
โดยท่านระบุว่ากระทิงติดถ่ายละคร
ยังไม่สามารถเข้าพบเจ้าหน้าที่
ยืนยันว่ากระทิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
เนื่องจากไม่ปรากฏในรายชื่อผู้กระทำความผิด
อย่างไรก็ตามทั้งกระทิงและบอล
เตรียมชี้แจงในรายการโหนกระแสครับ
ต้นสังกัดยืนยันว่าหากพบความผิดจริง
เตรียมพิจารณาตามขั้นตอนเช่นกันครับ
อันนี้คือความเคลื่อนไหวที่ออกมาจากต้นสังกัดของคุณกระทิงครับ ค่ะ
คดีนี้เนี่ยนะคะถ้าจำกันได้ในวันพรุ่งนี้

แล้วอย่างที่เรารายงานไปก็คือ
แทนที่เขาจะไปวันนี้เขาก็มาไปพรุ่งนี้
ก็ไปวันนี้เลยนะคะ

เบื้องต้นก็ให้การปฏิเสธค่ะ

ที่เขาไปรับทราบข้อกล่าวหากันค่ะ
โดยไม่ได้ให้ข้อมูลใดกับผู้สื่อข่าวนะคะ

ก็เดินออกจากห้องไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาก่อนกำหนดนัดหนึ่งวัน

ให้เข้ารับทราบข้อหาในวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานว่า
ทั้งสองคนมีรายชื่อร่วมกับเอ่อ
ขอเลื่อนนัดเป็นวันที่สิบหกกันยายนแทน
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ระบุว่าทั้งสองคนเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
และเบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติมในอีกหลายประเด็นค่ะ
วันนี้หลักปฏิบัติก็คือว่าทั้งสองคนเนี่ยก็มารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แล้วก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
เพราะเนื่องจากว่าเคยให้การเอาไว้ในชั้นพนักงานสอบสวน
เมื่ออดีตว่า ตัวเองได้เคยให้การในประเด็นของการเป็นพยานอย่างไร
แล้วพนักงานสอบสวนก็จะตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของในคดีความ
ว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดเรื่องนี้อย่างไร
คุณต้องชี้แจงในสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยให้ได้นะครับ
สำหรับสามข้อหาที่ทั้งคู่ไปรับทราบนะคะก็คือฉ้อโกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินเพื่อฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
เบื้องต้นทั้งคู่ก็ให้การปฏิเสธนะคะ
นัดมาต้นสัปดาห์หน้าหกรายแล้วก็สัปดาห์ถัดไปอีกหกรายค่ะ